คุณผู้ชมแน่เลย อ่าใช่ค่ะนะคะ
วันนี้เนี่ยถ้าใครได้ไปรับรองดวงดีแน่นอน อุ้ย

ด้านหน้านี้ก็คือเป็นพระมงคลบพิษค่ะ

ดีจะได้ทั้งหมดหนึ่งชุดก็คือเก้าองค์เลยเหรอคะ?

โอ้โห เดี๋ยวจะไล่เรียงให้ฟังว่ามีพุทธคุณอย่างไร
แล้วก็มีการปลูกเสกแบบไหนด้วย
แต่ยังไงซะวันนี้มีเรื่องของเคล็ดลับการทำบุญทั้งแปดวันเกิด
ใช่ แปดวันเกิดจริงเพราะว่ามาจากไหนอีกหนึ่งวันเดี๋ยวต้องถามหมอไก่ ผมไม่ได้พูดผิดนะ
แล้วเนี่ยทำบุญแบบนี้มันใกล้ที่จะปีใหม่แล้ว
บางคนบอกว่าเกิดวันนี้อยากจะทำบุญแบบนั้นแบบนี้
วันนี้เราไปพูดคุยถึงเคล็ดลับการทำบุญสำหรับแปดวันเกิดกันเลยค่ะหมอไก่
เนื่องด้วยจากช่วงนี้เนี่ยใกล้ถึงแล้วเทศกาลสำคัญนั่นก็คือช่วงปีใหม่นะคะ
ปีใหม่เนี่ยดิฉันขอแนะนำว่าให้ทุกท่านทำบุญ
เพื่อเป็นการเสริมดวงให้ดีตลอดปี สองพันห้าร้อย
แต่เนื่องด้วยจากคนแต่ละวันเกิดดวงไม่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นการทำบุญเสริมดวงเนี่ยก็เลยไม่เหมือนกัน
งั้นเริ่มกันที่วันแรกเลยไหมคะ
วันแรกก็คือคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ค่ะ
ก่อนอื่นก่อนที่เราจะบอกเนี่ยก็คือต้องระวังก่อน
คนที่เกิดในช่วงเที่ยงคืนถึงตีห้าห้าสิบเก้านาที
ในทางโหราศาสตร์ไทยยังถือว่าเป็นวันเก่าอยู่

ใช่ค่ะสมมุติว่าใครเกิดช่วงวันจันทร์คาบเกี่ยวกับวันอังคาร

บางคนเขาคิดว่าเกิดเป็นวันอังคารแล้ว
แต่จริงแล้วเนี่ยยังเป็นวันจันทร์อยู่ในทางโหราศาสตร์ไทยนะ
ว่าคุณเกิดคืนวันจันทร์ตอนตีสาม
นับเป็นว่าคุณเนี่ยเกิดวันอังคารถูกไหมคะ?

นับว่าเป็นวันจันทร์ก็คือยังอยู่ในช่วงที่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น

ถ้าจะนับเป็นวันอังคารก็คือต้องหกโมงเช้า

อันนี้สำคัญมากหลายคนฟังอันนี้แล้วก็ยึดตามอันนี้กันเอาไว้นะคุณผู้ชมนะ

ขอแนะนำให้ทำบุญตักบาทก่อนเลย
ตักบาทในวันอาทิตย์ก็คือวันเกิดของตัวเองทั้งหมดสามครั้งติดต่อกัน
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยที่ไม่สะดวกก็อาจจะสักอย่างน้อยเนี่ยครั้งหนึ่งก็ยังดีนะคะ
แต่ว่าตอนที่ตักบาทเนี่ยแนะนำว่าให้ใส่บาทด้วยอาหารที่มีรสเผ็ด
รสเผ็ดยังไงคะอย่างเช่น
รสเผ็ดในพวกแกงเผ็ดยำอะไรพวกนี้
เพราะว่าอาหารเผ็ดเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนของดาวอาทิตย์

จะจัดร้อนนะคะ เป็นส้มตำอะไรอย่างนี้ก็ได้

มีเรื่องเกี่ยวกับการทำบุญด้วยแสงสว่าง

ขอให้หาเวลาไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่าง
เช่นเหมือนกับว่าการถวายหลอดไฟ

หรือว่าการทำบุญช่วยเหลือบุคคลที่เขาพิการทางสายตาก็ได้
นะคะเพราะว่าตาเป็นอวัยวะรับแสง

ถือว่าเป็นการทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่าง
เปิดทางสว่างให้กับผู้ที่มีความบกพร่องทางสายตาด้วยเหมือนกัน
นี่สำหรับคนทำบุญคนเกิดวันอาทิตย์
ใช่แล้วต่อไปสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะ

ขอแนะนำว่าให้ทำบุญตักบาทในวันจันทร์

ใช่ค่ะก็คือจันนี้จันหน้าแล้วก็จันถัดไป
ถ้าสมมุติว่าไม่ว่างจะติดต่อสามจันทร์

แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเว้นสักสองอาทิตย์เนี่ยนานไปแล้ว

แล้วต้องตักบาทยังไงบ้างคะ
ตอนตักบาทให้ถวายอาหารที่มีลักษณะเป็นน้ำน้ำ

แกงส้มแกงจืดที่เป็นน้ำน้ำก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะ
รสชาติยังไงก็ได้แล้วแต่ขอให้เป็นน้ำไว้ก่อน

แล้วก็ในช่วงปีใหม่นะคะขอให้หาโอกาสไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ

ใช่ค่ะเช่นการถวายปัจจัยค่าน้ำการถวายน้ำปานะ

วันจันทร์ไม่เกี่ยวอะไรกับน้ำด้วยไหมคะ

จริงดาวจันทร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นธาตุดินดินที่อมน้ำ
เราก็เลยต้องทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ

การทำบุญด้วยน้ำเนี่ยหมอไก่บอกไว้ย้ำนักย้ำหนา ว่า
มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินทองด้วยถูก ไหม เออ อ่า ใช่ค่ะ

เอาล่ะจริงแล้วเนี่ยคนที่เกิดวันอื่นก็สามารถทำบุญด้วยน้ำได้เหมือนกันนะ

ลองดูนะคะเป็นเคล็ดลับเล็กน้อยที่หมอไก่นำมาฝากนะคะ
และสำหรับคนที่เกิดวันอังคารล่ะคะหมอไก่
คนที่เกิดในวันอังคารให้ตักบาทในวันเกิดของตัวเองก่อน
ก็คือวันอังคารนะคะสามครั้งอย่างน้อยครั้งหนึ่งก็ยังดีนะ
สำหรับคนที่แบบว่าอาจจะไม่ว่างนะแต่ว่าถ้าตามตำราแล้วเนี่ยต้องทำสามครั้ง
อ่ารสขมเช่นพวกไอ้เนี่ย ห่อหมอะไรฮะ
ใบยอ ห่อหมกใบยอมะลงมะละ ใช่อะไรขม
มอะค่ะ สะเดาได้ค่ะ สะเดาได้ไหม ได้สะเดาก็ขมเหมือนกัน ก้อยขมได้ไหม ก็ก้อยไงก้อยขม ฮะ อาหารอีสานนะมันก็จะมีเครื่องปรุงที่แบบทำให้รสขม

ได้ไหมคะหมอไก่เผื่อพระท่านจะชอบฉันนะคะ อะไรก็ได้ที่
ลองดูแล้วกันคุณลองดูแล้วกันเผื่อจะดี
หมอไก่อยากพูดว่าอะไรนะอ๋อเบิร์ตคำซี่ว่าว
หมอไก่บอกแล้วแต่หมอไก่บอกอย่างนี้นะคะ
ตามจิตศรัทธา นอกจากนี้ก็ยังมีการทำบุญเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตสัตว์
ใช่ค่ะให้หาเวลาในช่วงปีใหม่นะคะถือว่าเป็นโอกาสที่ดี
ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายชีวิตสัตว
ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ก็ได้อันนี้แล้วแต่สะดวก
หรือว่าจะไปทำบุญเกี่ยวกับการถวายถวายของที่มีคม
ถวายของที่มีคมให้กับพระพิสุสงฆ์

ของมีคมเขาเรียกว่าเป็นความหมายของดาวอังคาร
เราก็เลยจะทำบุญให้มันเสริมดวงชะตาของเราโดยตรง
ด้วยการถวายของมีคมนั่นเองอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้
คนเกิดวันอังคารจำเอาไว้นะ

แบ่งเป็นพุธกลางวันและพุธกลางคืน
มาดูพุธกลางวันก่อนค่ะต้องทำบุญยังไงคะหมอไก่

ให้ทำบุญตักบาทในวันพุธเหมือนกันนะคะ สามครั้ง ค่ะ
แล้วก็ตอนที่ใส่บาทให้ใส่บาทด้วยอาหารเส้น
อาหารเส้นก็พวกบะหมี่ขนมจีนอะไรก็ได้ที่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้

มันก็เป็นความหมายของดาวพุทธเช่นกัน

ใช่ค่ะก็คือทำบุญแบบตรงเลยตรงกับดวงชะตาโดยตรงเลยนะคะ
ยังมีวิธีการทำบุญแบบอื่นด้วยไหมคะ
ก็คือขอให้หาเวลานะคะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร
เช่นการถวายสังกฐานอาหารก็ได้อาหารแห้ง
หรือว่าการบริจาคทุนอาหารกลางวันให้กับพวกเด็กกำพาก็ได้เหมือนกัน
อาหารกลางคืนแบบคุณชนะได้ไหมคะ

ไม่ดีต่อสุขภาพนะจะอ้วนง่าย

ผ่านไปสำหรับพุธกลางวันนะคะต่อไปค่ะท่านที่เกิดวันพุธกลางคืน
พุธกลางคืนก็คือตั้งแต่คนที่เกิดตอนช่วงหกโมงเย็น

เก้า พรุ่งนี้ก็คือเข้าขายพุธกลางคืนพุธ ลาหูนะคะ อ๋อ ค่ะ
ก็ให้ตักบาทในวันพุธเช่นกันแต่ของที่จะใส่บาทเนี่ยไม่เหมือนกัน
ก็คือให้ใส่เป็นของดอง มันเป็นความหมายของพระราหูโดยตรงเลย อ่าฮะ
ก็คือของหมักดอง เช่นพวกผัดผักกาดดองอะไรพวกนี้
มะนาวดองอะไรนะต้มเป็ดมะนาวดอง มะนาวดอง

ไม้ดองก็ได้นะอะไรก็ได้ที่มันเป็นของดองเนี่ยคือได้หมด ดอง

บางทีเนื้อสัตว์มันก็มีลักษณะเอาไปดองแบบนี้ก็ได้

ท่านจะทาน แต่อย่างเดียวที่อย่าไปให้คือหมักหมมอันนี้ไม่เอา เออค่ะ
อันนี้ไม่ดีนะแต่สิ่งที่ดีอย่างหนึ่งคือทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างทางปัญญา

เช่นการบริจาคทุนการศึกษาก็ได้

การบริจาคพวกหนังสือธรรมะหรือว่าในช่วงปีใหม่หาโอกาสไปสวดมนต์ข้ามปี

จริงแล้วสวดมนต์ข้ามปีนี้ทำได้ทุกวันนะคะ

ไม่ใช่เฉพาะวันพุธกลางคืนว่าจะไปนะคะ
คุณเกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์คุณก็ไปได้นะคะ
แต่ว่าอันนี้สำหรับวันพุธนะก็แนะนำว่าเป็นการทำบุญเกี่ยวกับการให้แสงสว่างทางปัญญา

อ่าคนที่เกิด วันนี้วันเกิดผม ผม เกิดวันพฤหัสบดี ต้องตั้งใจ ฟัง

คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ยดีแน่นอนนะคะ
แต่ขอให้ไปทำบุญก่อนถึงจะดีมาก

ก็เลยต้องไปทำบุญเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตานะคะ

ก็คืออย่างแรกเลยก็คือควรจะตักบาทในวันพระฤหัสบดี

แล้วก็ใส่บาทด้วยอาหารหวาน

จะเป็นขนมหวานก็ได้ใช่ไหมคะ ค่ะ ได้เช่นกันค่ะ นี่ผมใส่ของหวานไป
คุณต้องใส่พวกยารักษาโรคให้ท่านด้วยนะคะ
ให้ท่านแล้วก็ขอกินกับท่านไปด้วย
ก็คือพระฉันเสร็จเราก็เอาอาหารมาทานต่อไง

ทำบุญเกี่ยวกับการรักษาโรคต่างอย่างที่บอกได้ไหมคะหมอไก่
ได้เช่นกันค่ะก็คือในช่วงของปีใหม่นะคะ
ควรจะหาเวลาไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาโรคนะคะ

ค่ะแล้วยังมีการไปช่วยเหลือผู้ป่วยเหรอคะ

หรือว่าบริจาคเงินเพื่อซื้อเครื่องมือแพทย์เข้าโรงพยาบาลก็ได้เช่นกัน

ใช่ มีวิธีหลายวิธีเลยสำหรับคนเกิดวันพฤหัสอย่างคุณ
ผมปกติผมวิ่งเป็นประจำอยู่แล้วนะ
วิ่งกับพี่ตูนเหรอคะ วิ่งราวแถวเยาวราชร้านทองเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ตำรวจค่ะอยู่นี่ค่ะ
แหมคุณต้องรีบไปทำบุญนะคุณชนะ
ใช่จะได้ดีเหมือนชื่อวันพระฤหัสบดีนะคะ
และสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ
คนที่เกิดในวันศุกร์นะคะแนะนำว่าให้ตักบาทในวันศุกร์จำนวนสามครั้งด้วยกันนะคะ
และตอนที่ตักบาทให้ใส่อาหารที่มีส่วนผสมของกะทิ
เช่นพวกแกงเขียวหวานก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นพวกแกงอะไรที่มันใส่กะทิ

ที่ใส่กะทิเนี่ยถือว่าจะดีมากเลยนะคะ
แล้วก็ให้หาเวลานะคะในช่วงปีใหม่นะคะ
ก็ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของเสื้อผ้าอาพร
การถวายผ้าไตจีวรหรือว่าเราอาจจะมีเสื้อผ้าเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้ว
ก็ไปบริจาคให้กับคนที่เขาไม่ได้ใช้ไอ้คนที่เขาต้องการใช้เนี่ย
อย่างเช่นช่วงนี้หน้าหนาวเราอาจจะนำเสื้อกันหนาวเก่าของเราไปบริจาค
ใช่ค่ะ อันนี้อาจจะแบบ อันนี้ดีมากเลย เขาจะไปรับถึงบ้านเลยนะถึงหมู่บ้าน
ถึงสถานที่เลยนะในช่วงนี้มีหลายกลุ่มหลายมูลนิธิ
ไปดูอีกวันหนึ่งสุดท้ายแล้ววันเสาร์
คนที่เกิดในวันเสาร์นะคะขอแนะนำว่าให้ทำบุญตักบาตรในวันเสาร์
ก็คือวันเกิดของตัวเองนะคะจำนวนสามครั้งติดต่อกัน ค่ะ
แล้วตอนที่ตักบาทให้ใส่อาหารที่มีลักษณะเป็นแข็งกระดูกกระดูกหน่อย
เช่นพวกกระดูกหมูพวกไก่ทอดก็ได้ หมู
กระดูกหมูทอดไก่ทอดไก่ย่าง
ใช่ที่มันมีกระดูกมีแกนกลางเขาเรียกว่ากระดูกมันเป็นความหมายของดาวเสา
เลือกกระดูกให้ดีนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นห่วงตรงนี้จริงยังไงคะเป็นกระดูกอ่อนก็ได้นะครับ
เล่นกระดูกแข็งเอาตรงสันหลังมาพระท่านฉันไม่ได้นะครับ

พระต้องมานั่งแทะกระดูก
ไม่ดีครับ อาจจะต้องเป็นเหมือนต้มจืดกระดูกหมูไง
อะไรแบบนี้กระดูกอ่อนหรือ
แบบพวกเล้งอย่างนี้
ก็มีหลากหลายเมนูลองดีไซน์ลองหาลองคิดกันดู
ไก่ย่างอย่างนี้ก็ได้ง่ายนะคะกระดูกเหมือนกัน
แล้วนอกจากนั้นก็มีวิธีการทำบุญแบบอื่นด้วย
ใช่ค่ะในช่วงปีใหม่นะคะขอแนะนำว่า
ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคโรงศพ

เพื่อเป็นการเสริมดวงให้ดีตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ค่ะ ใครที่มีเครื่องสำอางไม่ใช้แล้ว
ก็เอาไปบริจาคได้ เช่นกันค่ะเออนะ ใช่แล้ว
ก็เป็นวิธีทำบุญสำหรับคนเกิดวันเกิดทั้งแปดวันนะคะ
นำไปใช้คิดดีทำดีก็น่าจะประสบความสำเร็จรุ่งเรืองไปนะคะ
ต้องแล้วยังไงก็ขอให้โชคดีปีใหม่ด้วยนะคะ
ได้เวลาแล้วมาตรวจสอบดวงชะตากับผู้โชคดีทางบ้าน

เราได้คัดเลือกผู้โชคดีมาแล้วหนึ่งท่านนะคะ
แก่คุณรุ่งธิวาอิ่มรุ่งเรืองค่ะ
เกิดวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปีกุล

ถามมาเรื่องของการงานโชคลาภและการเงินค่ะ

การงานเวลาที่คุณรุ่งทิวาทำงานอะไรเนี่ย
อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังเพิ่มเติมนะคะ
เพราะว่างานมีโอกาสที่จะสะดุด

อาจจะต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงิน

หรือว่าปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทอง

แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยวางแผนว่าอยากจะย้ายงานออกงาน

ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วถือว่าได้รับเคราะห์แล้ว

ก็คือดวงจะมีการยกย้ายเปลี่ยนงานด้วยนะคะ

ปลอบใจจากเรื่องการงานตะกี้เลยนะคะ
คุณรุ่งทิวามีโอกาสที่จะได้ลาบ
แต่ว่าจะเป็นลาบก้อนเล็กพอหอมปากหอมคอ
โดยลาบนี้เนี่ยจะได้มาจากผู้สูงอายุเพศชายหรือเป็นเด็ก
ลาบได้มาจากผู้สูงอายุเพศชาย หรือเด็ก

แต่ว่าอาจจะมีโชคมีลาบแน่นอนสำหรับดวงของคุณรุ่งธิวานี้นะคะ

การเงินเนี่ยคือดวงมีเกณฑ์ได้โชคลาภนะ

ใช้เงินยิ่งกว่าท่อประปาแตก
โอ้ย
แล้วมีวิธีแนะนำสักนิดไหมฮะในการเก็บเงิน
ในเรื่องของการเก็บเงินแนะนำว่าให้เก็บในรูปแบบที่ไม่ใช่เงินสด
นะคะถ้าสมมติว่าเก็บเป็นเงินสดอยู่กับตัวเนี่ย

จากแบงค์สีเทาก็อาจจะเป็นแบงค์สีเขียว

อาจจะเก็บในรูปแบบของการซื้อกองทุนหรือว่า
ซื้อเป็นเปลี่ยนเป็นอสังหาอะไรอย่างนี้

เพราะว่าจะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้

จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะอ่า
ส่วนใหญ่คนมาขอพรก็คือจะได้เกี่ยวกับเรื่องของการงาน

ประมาณนั้นนะคะ ใช่ค่ะเมื่อเวลาที่คุณได้ไปแล้วนะคะ เหมาะมากเลย

แล้วจากนั้นก็คือให้อธิษฐานบอกชื่อวันเดือนปีเกิด

ขอให้การงานประสบความสำเร็จอุปสรรคไม่มีอธิษฐานได้เลย

แล้วยังไงวันนี้ขอบคุณหมอไก่นะคะ ขอบคุณหมอไก่นะครับ